ท่านผู้ชมครับนอกจากเรื่องถุงพลาสติกในช่วงเวลานี้
ที่เขาพูดถึงกันเยอะ
รองลงมาเนี่ยคือเรื่องดนตรีสด

ปกติเขาต้องไปแผ่ตีตี

ทอดแล้วใส่นมใส่อะไรก็ว่ากันไป

ลูกผมยังเล็กคุณจะเลี้ยงลูกผมต่อไหม
ตอนนี้อยู่ปหก ได้ได้รับเลี้ยงรับเลี้ยง
คือแพทย์ต้องเตือนฮะกรมอนามัยต้องเตือนนะฮะ
มันกินไม่ได้คือโรตีสดมันก็คือแป้งสดใส่ไข่ไก่ดิบใช่ไหม
มันยังไม่สุกไงฮะแล้วก็จังหวะการนวดการอะไร
บางทีมันอาจจะแบบไม่ได้ถูกสุขลักษณะสักเท่าไหร่
เขานวดมาก่อนขายให้ท่านกับมือนวดมั่งเมื่อยมือก็ เอามาเอาไม้นวดต่อบ้าง

เอาไปดูคลิปเนี่ยมีคลิปที่เขากินโรตีสดกันนะฮะ
เป็นเทรนด์ฮิตในกลุ่มวัยรุ่น บางคน บางกลุ่มนะฮะอ่า ค่ะ ใช่
ก็เอาแป้งมาแล้วก็แผ่แล้วก็ปรุงเลยอะกินเลยอะ
ไม่ต้องไปทอดให้มันสุกจนกรอบอะว่างั้นเถอะ ค่ะ

มันก็นิ่มหยุ่น
บางคนก็บอกว่าแหมมันก็สุกแล้วแหละ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อย
นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีหลายจังหวัดที่มี คนป่วยคนเจ็บ

แล้วทีนี้เขาก็ไปใส่พงใส่เพลงตัดต่อกัน

มีคนกินโรตีสดจนปวดท้องจนอาเจียน

หัวหน้ามูลนิธิปฐมบรมราชานุสรราชบุรีบอกว่า
หนึ่งในกลุ่มน้องที่ที่ทำงาน

ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการปวดท้อง

ท้องอืดอาเจียน

น้องก็บอกว่ามันก็รสชาติแปลกดี

เราก็แปลกนี่คือนุ่มหรือว่าหวานหรือว่าหอมยัง
เขาก็บอกว่ามันใส่เครื่องพวกโกโก้ของอะไรลงไปอย่างนี้
ก็ทำให้รสชาติมันหอมหวานมันก็อร่อย
แต่ว่ามันจะติดตรงที่มันจะนิ่มหน่อยมันจะหนืด
พอทานไปสักพักนึงมันรู้สึกเหมือนมันท้องอืด

แล้วพอนั้นกลับมาก็เหมือนกับว่าเขามีอาการถ่ายท้องร่วม
เราก็ไม่โทษว่าเป็นโรตีนะแต่ถ้าในความเป็นจริงแล้ว
ของมันดิบอะมันเป็นแป้งมันก็ไม่ควรที่จะไปกินมัน
มีร้านโรตีที่เป็นร้านเก่าแก่ในเขตเทศบาลรัชบุรีนะฮะ
บอกว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะคุณเขียนมาสอน
มีวัยรุ่นมาขอซื้อแป้งโรตีสดเยอะเลย
ถามว่าซื้อไปทำอะไรหนูเอ้ยซื้อไปทำอะไรอะลูก
บอกเอาไปกินสดสดฮะเห็นในโซเชียลเขากำลังฮิตกัน
ก็เลยจะเอาไปทำแล้วก็กินแบบสดแต่ว่าที่นี่เขาดีเขาไม่ขายให้นะฮะ
เขาบอกคนที่มาซื้อเลยว่ามันกินสดไม่ได้
ก็หนูก็ดูดิแป้งดิบกินกลืนเข้าไปได้ยังไง
โหเชื่อไหมไอ้ลูกแกะจำได้ไหมที่กินแป้งดิบอะ
จะตายเอาหนูท้องมันอืดจะตายมันไม่ใช่
นี่มันอืดตายได้นะมีเจ้าของร้านโรตีที่ชัยนาธนะครับ
เปิดมาสิบกว่าปีเหมือนกันบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าวันสองวันนี้วัยรุ่นมาซื้อโรตีสดจากร้านเยอะมาก
แต่ร้านก็ไม่ขายให้เพราะว่าโรตีแป้งสดมันคือโรตีดิบนั่นแหละนะ
แป้งมันก็จะเหนียวมากกลืนเข้าไปเนี่ย
เจียนติดเชื้อแบคทีเรียอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ดีไม่ดีอุดหลอดลมตายได้นะฮะ ค่ะ
เขามาขอซื้อหลายคนครับเป็นสิบสิบคน

ไม่ได้ขายเลยเพราะเรารู้ว่ามันกินไม่ได้แล้วนะ
ทางเจ้าของร้านคนทำก็อาจจะมีความผิดด้วยครับ
เอาของแบบที่มีปนเปื้อนให้ลูกค้ากิน
แบบบางทีสินค้าที่ไม่ผ่านความร้อนอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือต้องชื่นชมทางร้านเขาที่ไม่ขายให้

เขาก็ไม่รู้ไงคนมาซื้อก็ต้องขายไป
มีข้อมูลจากลูกค้าที่ชอบกินโรตีค่ะ
บอกว่าวัยรุ่นไปซื้อแป้งโรตีสด
จากร้านโรตีที่เป็นรถเข็นจอดขายในตลาดกลางคืนนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเป็นชาวต่างชาติ
มาจากประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ขายให้ไงฮะ
คือเขาก็ไม่ได้มารู้ว่ามันมีกระแสอะไรในโซเชียลอะ

ใครมาซื้อก็ขายอะ ถูกกรมอนามัยก็เลยบอกแบบนี้นะคะ

มันมีผลเสียค่ะจากการกินแป้งโรตีดิบ
หนึ่งย่อยยากเป็นสาเหตุทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อสองกินอาหาร
ดิบไม่ผ่านความร้อนเชื้อแบคทีเรียมันเป็นอันตรายนะคะอาจจะ
เกิดอาการอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษแป้งโรตีดิบทำจากแป้ง
เนกประสงค์มีเนยมีไข่ไก่มีเกลือนมข้นหวานน้ำเปล่า
นวดจนได้เนื้อแป้งเป็นก้อนไปแช่ตู้เย็นก่อนจะเอาไปทอด
โรตีทอดโรยนมข้นมีน้ำตาลไม่ใส่ไข่ร้อยกรัมให้
พลังงานสามร้อยสามสิบสามกิโลแคลอรี่คืออ้วนค่ะคือกิน
แล้วอ้วนค่ะ ถ้าทอดค่ะ อันนี้คือทอดแล้ว ทอด
ถ้าไม่ทอดก็คือเนี่ยมันอันตรายแบบนี้เขาก็เลยให้
ข้อมูลไงคะคือทอดแล้วมันกินได้แต่มันแคลอรี่เยอะ
เหมือนกันนะ เจ้าของเพจดังดราม่าแอดดิกบอกว่าแป้ง ครับ
โรตีดิบก็มีส่วนผสมที่มันกินสดไม่ได้ ถ้าโดน อ่า
ความร้อนมันไม่เป็นไรความร้อนฆ่าเชื้อโรคได้กิน
ดิบคือคุณกินเชื้อโรคเข้าไปเต็มอะค่ะนี่เขาก็
เลยให้ข้อมูลกันเอาไว้แบบนี้นะคะ อยากกินค่ะแต่เอาแบบอ่า
ไม่ดิบค่ะแบบทอดแล้วค่ะหิวเลย ก็อันนี้ไม่นับเรื่องส่วน
ผสมนะอืมไม่นับวิธีนี่อีกนะ วิธีการนวดการบดการแบบ
ทำให้มันเข้ากันแล้วก็มาเป็น ทำไมคุณคิดว่าเขาใช้อะไร
นวด แล้วยังไง ก็ใช้มือไง ใช้มือใช้ไม้